วันนี้ทำให้เงินในกระเป๋าของบรรดาสิงห์อมควัน
หรือว่าคนที่สูบบุหรี่บ่อยอาจจะต้องจ่ายเงินแพงขึ้น

อีกด้านหนึ่งก็อาจจะเป็นแนวทางที่ดีก็ได้
ในการที่จะค่อยลดละเลิกการสูบบุหรี่

เพราะว่าเป็นการปรับขึ้นภาษีบุหรี่

ทำให้ราคาบุหรี่ต่อซองจะขยับขึ้นประมาณ ห้า บาทถึง สิบบาท

การปรับขึ้นภาษีในครั้งนี้จะไม่กระทบ
ทำให้ผู้ประกอบการนั้นกักตุลสินค้า
และจะช่วยทำให้มีรายได้จากการจัดเก็บภาษีนั้น
สูงขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ
นายสมชายภูลสวัสดิ์อธิบดีกรมสรรพสามิตนะครับ
กล่าวถึงการกำหนดอัตราค่าสแตมยาสูบปี สองพันห้าร้อย
เพิ่มจากร้อยละแปดสิบเจ็ดเป็นร้อยละเก้าสิบ
หรือ หนึ่ง บาท สิบ สตางค์ต่อกรัม

ก็จะส่งผลทำให้ราคาบุหรี่นั้นปรับขึ้น

มีผลวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้เป็นวันแรกครับ
ล่าสุดนี้ไม่พบว่ามีการกักตุนบุหรี่

เพราะยังไม่เห็นสัญญาณการสั่งซื้อยาสูบสูงขึ้น
ที่สำคัญคือการปรับภาษีนั้น
เพราะต้องการลดการบริโภคบุหรี่ที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับ
ส่วนข้อกังวลว่าจะมียาสูบจากประเทศเพื่อนบ้าน

ตรวจสอบและหารือกันก่อนหน้านี้นะครับ
เชื่อว่าไม่มีการลักลอบนำเข้าอย่างแน่นอน
อธิบดีกรมสรรพสามิตยังคาดด้วยนะครับว่า
การขึ้นภาษียาสูบในครั้งนี้จะส่งผลดีต่อการจัดเก็บภาษีให้สูงขึ้นประมาณ

ได้มูลค่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท
จากปีก่อนที่จัดเก็บได้อยู่ที่ หกหมื่น ล้านบาทครับ
ส่วนการปรับขึ้นภาษีอื่นเช่นภาษีสุราภาษีสิ่งแวดล้อมภาษีน้ำมันและภาษีเครื่องดื่ม
กรมสรรพสามิตนั้นยืนยันว่ายังไม่มีแผนการปรับขึ้น
แม้ว่าจะมีการศึกษาความเหมาะสมของอัตราภาษีแต่ละประเภทเอาไว้แล้วก็ตาม
นะครับณขณะนี้ต้องรอนโยบายของทางกระทรวงการคลังก่อน
เดี๋ยวคงต้องรอดูนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ย
คาดการณ์นั้นจะเป็นไปตามคาดหรือไม่ว่าจำนวนสิ่งอมควันนั้นจะทยอยลดลงนะครับ